ไปที่จังหวัดชุมพรครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งนะครับ

บ้านนี้คุณตำรวจบ้านนี้สายเขียว

ไม่ใช่คือเป็นเรื่องของกัญชา
กัญชาไม่พอเสพยาบ้าเข้าไปด้วย

แล้วทันทีที่เนี่ยฮะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับ

เจ้าหน้าที่ต้องตามจับกลุ่มนะฮะ

พร้อมด้วยตำรวจสพปะทิวบุกเข้าไปตรวจค้น

หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าบ้านนี้นะเจ้าของบ้านเนี่ยขายยาเสพติดให้กับวัยรุ่น ขณะเข้าตรวจค้นครับผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้แหละเห็นตำรวจ
ได้ยินเสียงปั๊บกระโดดปีนข้ามรั้วเนี่ยกำแพงเนี้ยหนีออกทางหลังบ้านไปเจ้าหน้าที่วิ่งไล่ตามนะ

ถูกจับได้ในสภาพเหนื่อยหอบเลย

สอบสวนทราบชื่อคือนายแจ่มโพธิงาม

ทราบชื่อในแจ่มเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นเจ้าของบ้าน
ค้นในตัวสิ่งผิดกฎหมายไม่เจอในตัว
แต่ระหว่างนั้นเนี่ยในหลังบอกคุณตำรวจคุณตำรวจ
ผมเหนื่อยขอยาพ่นหน่อยผมเป็นโรคหอบหืดด้วย
โอ้เป็นหอบหืดคุณยังจะเสพอีกหรอคะ

กระท่อมที่วิ่งกระจุกนะ เออนั่นน่ะผมอยู่หลังไอ้นั่นของคอกครูนะ
จะเสพอะเสพครับแต่นานซื้อมาถ้าเกิดเขาไปเจอเขามาให้ผมก็เสพแต่ถ้าให้ผมขายผมไม่เอา เจ้าหน้าที่
ดีใจหายนะนี่ป้อนน้ำด้วย
เพราะมือใส่กุญแจกุญแจมืออยู่ป้อนน้ำด้วย

โอ้โหดูแลดีจริงพี่ตำรวจ

ไปเจอเขาเนี่ยลักลอบปลูกต้นกัญชาอยู่ในกระถาง
วางไว้บนหลังคาห้องน้ำสองต้น
นี่ น้ำหนักประมาณสองร้อยกรัมได้
จากนั้นก็นำตัวไปตรวจปัสสาวะนะครับที่โรงพยาบาลประทิว
แน่นอนล่ะพบสารเสพติดในร่างกาย
ก็เลยคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสพประทิวดำเนินคดีครับ
เอาย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งกัญชายังปลูกไม่ได้นะคะตอนนี้